คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เรื่องราวของน้ำกับเด็กมันเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
แล้วน้องคนนี้เนี่ยคือเป็นเด็กที่เป็นนักกีฬาเป็นนักมวย
แข็งแรงแต่เจอกระแสน้ำก็ต้านไม่อยู่เหมือนกัน
ที่สำคัญนะคุณอนาคตไกลนะฮะ
เป็นนักมวยของโรงเรียนแล้วก็แม่จะพาไปเรียนต่อต่างประเทศแล้ว
กำลังทำร่งทำเรื่องเรื่องเอกสารอยู่แต่สุดท้ายคุณเสียชีวิต
ก่อนที่จะได้ไปต่างประเทศและมีอนาคตที่สดใสนะ
ใช่สิน่าเสียดายนะคะแล้วน้องมาจมน้ำแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นนะคะอยู่ที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าที่อำเภอพระสมุทรเจดีค่ะ
มุดปราการน้องเนี่ยไปเล่นน้ำกับเพื่อนเสร็จแล้วก็จมหายไป
ตำรวจเนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุก็ไปถึงค่ะ
ตรงบริเวณป่าชายเลนริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้น

ปรากฏว่าไปรู้ว่าน้องคนที่จมน้ำสูญหายไป
ทราบชื่อก็คือเด็กชายวัชรพลหรือว่าน้องโฟ
อายุสิบสี่นะคะเป็นนักเรียนชั้นมสอง
อย่างที่บอกว่าน้องเป็นนักกีฬาอนาคตไกล
เป็นนักมวยค่ายยุ้ยการช่าง
มีฉายาด้วยนะคะน้องเก่งเลยอะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นี่เอง
ทีนี้ตอนที่เจ้าที่ตำรวจไปถึง

ก็มีน้องอายุสิบหกกับน้องอายุสิบสอง
ก็ตื่นตกใจแหละว่าเพื่อนจมน้ำหายไป

ลงไปพยายามเห็นแล้วแหละว่าโฟกำลังจะจม

แต่น้องโฟลเหมือนกับกอดเขา
แล้วลักษณะเหมือนดึงเขาลงไปด้วย
คือน้องวัยสิบสองเมื่อกี้จะช่วยเพื่อนให้ได้เลยนะ
ไปคว้ามือเพื่อนแล้วแต่หลุดมือ
จนโฟจมลงไปต่อหน้าต่อตานะฮะ
คือน้ำตอนนั้นน้องเขาบอกว่ากระแสน้ำมันแรงมาก
แล้วพอโฟลหลุดมือก็เลยจมไปเลย

อยากให้เพื่อนปลอดภัยก็ไม่ได้คิดถึงตัวเองอะนะคะ
ส่วนเพื่อนรุ่นพี่อายุสิบหกเล่าแบบนี้

เป็นน้ำกำลังโหมันขึ้นพอดีเลย
เนี่ยลองดูสิน้ำเนี่ยมันขึ้นมาอย่างนี้

ใช่ค่ะกระแสน้ำมันแรงค่ะ
แล้วน้องเขาก็ตอบเล่าต่อนะคะว่าตัวน้องเขากับน้องโฟก็เล่นกันอยู่ดี
พอคลื่นเนี่ยจังหวะนึกถึงภาพ
มันมากระแทกกับเขื่อน
แรงกระเพื่อมมันก็เยอะขึ้นสูงขึ้น
ตัวเขากับน้องโฟเสียหลักล้มค่ะ
ยืนไม่ถึงนะพื้นใต้น้ำสุดท้ายจมน้ำเลย
ตัวเขาเองก็จมนะก็รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ
ก็มีคนโยนไม้มาให้จับดึงขึ้นมาจากน้ำ
พอคลื่นมันกระแทกสรรเขื่อนแล้วมันเป็นน้ำวนนะคุณนะ
ใช่ค่ะสุดท้ายช่วยไม่ได้น้องโฟเนี่ยจมน้ำไปนะคะ
ตอนแรกน้ำน้ำมันไม่ขึ้นมาขนาดนี้ครับ
ตอนแรกน้ำน้ำมันลดลงไป ลดลงไป
แล้วผมก็เดินไปจนถึงตรงนู้นนะพี่

ตอนแรกผมผมอยู่ตรงผมอยู่ตรงกลางผมยังเหยียบหินอยู่อะพี่แล้วก็

แล้วมันก็ตกใจมันก็ลากผมลงไปด้วย
จมเหมือนกันแล้วก็น้องคนนั้นก็จะจมครับ

ทีนี้ทางด้านครอบครัวค่ะคุณตา
ตาบุญยางเล่าแบบนี้บอกว่าไม่รู้หรอกนะว่าโฟมาเล่นน้ำตรงนี้
เพราะว่าตอนนั้นตาต้องออกไปวิ่งรถทำงานตอนตีสี่ทุกวัน
มาเจอล่าสุดก็วันก่อนเพราะว่าพาน้องโฟเนี่ยไปซ้อมมวย
ตาบอกเลยหลานจริงว่ายน้ำไม่เป็น

ถ้าเกิดว่าว่ายน้ำเป็นน่าจะช่วยตัวเองได้
ปกติที่บ้านอยู่กันสามคนตายายแล้วก็น้องโฟ
จริงเปิดเทอมเนี่ยน้องโฟจะขึ้นม๒
แม่อยู่ที่เนเทอร์แลนด์กำลังจะทำเรื่องให้ไปอยู่ด้วย
รอเพียงแค่เอกสารเท่านั้นเอง

ตอนนี้มีความหวังขอแค่พบร่างของหลานเท่านั้นค่ะ